ดูเรื่องเกี่ยวกับชายคลั่งหน่อย
เสพยาบ้าคลั่ง

โอ้โหเนี่ยจังหวะด่ากันฮะ
ผู้ชายคนนี้วิ่งไปหยิบขวานเลยคุณ

แล้วเนี่ยคือเห็นทรงแบบนี้ค่ะ

ลุงเจ้าของคลิปนะนะลุงเขาอยู่บ้านใกล้แหละ
แล้วด่ากันไปมาลุงยังบอกเลยไปสู้กันที่ถนนหน้าบ้าน

ไม่ให้เข้าไปในเขตบ้านของฝั่งผู้ชายคนนี้
เพราะว่าเขาจะเอาขวานอันเล็กมาฟันลุง
ลุงก็ไม่สู้ยืนอยู่ฝั่งบ้านตัวเองอะค่ะ

เหมือนเอาขวานจะวิ่งไล่แล้วนะฮะ

เมื่อวานนี้ในพื้นที่ที่ตำบลปลายพระยา

ก็ต้องประสานทางประหลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอปลายพญาแล้วก็ตำรวจละค่ะ
บอกให้มาคุมตัวอันนี้ตอนค่ำแล้วนะตัดไม้ให้คุณผู้ชมได้ดู
ผู้ชายคนนี้คือคนที่คลั่ง
แล้วพอเจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็จะคุมตัวผู้ชายคนนี้ไป
ซึ่งตอนมาถึงชายคนนี้เขาคลั่งน้อยลงกว่าตอนกลางวันแล้วนะ
นี่ก็ยอมให้เจ้าหน้าที่คุมตัวนะคะไปถามชาวบ้าน
ชาวบ้านเขาบอกอ๋อเนี่ยเหรอ เสพยาบ้ามาเ สพมาจนหลอนอะ ครับ
คลั่งไล่ฟันชาวบ้านหลายรอบแล้ว
พ่อแม่เขารู้นะพาไปบำบัดยาเสพติดมาสองรอบแล้ว
เมื่อสองเดือนก่อนเนี่ยนะออกจากสถานบำบัดมา
แล้วพ่อแม่ก็พามาอยู่ที่นครศรีธรรมราช
เพราะว่าไอ้รอบที่พาไปบำบัดเนี่ยพาไปบำบัดที่นครนะคะ
แต่พอมาอยู่บ้านที่นครมันอยู่ไม่ได้
ก็เลยต้องกลับมาอยู่บ้านหลังนี้ที่กระบี่นี่แหละค่ะ
อยู่คนเดียวด้วยพ่อแม่ก็ไม่ยอมมาอยู่ด้วย
ทีนี้พอกรีดยางพาราได้ตังค์มา
ไม่ได้เอาตังค์ไปทำอะไรให้มันงอกเงยนะคุณผู้ชม
แต่เอาตังค์นี้ไปซื้อยาเสพจนหลอน

รอบนี้คุณตำรวจเอาไปบำบัดให้หายขาดได้ไหม
เพราะว่าชาวบ้านเขาก็อยู่แบบหวาดภาวะค่ะ